ใช่คราวนี้เป็นการแทงกันเพื่อนร่วมอาชีพค่ะคุณผู้ชม
รอปภแทงกับรอปภ.

แล้วประกอบกลับมาเจอที่ป้อมยามเนี่ย
มีกล่องของของลูกบ้านเนี่ย
ที่รอปภอีกคนนึงเนี่ยเขารับฝากเอาไว้เต็มป้อมไปหมดเลย
ก็เลยเกิดการโมโหทะเลาะวิวาดกันขึ้น
โหรอปภอีกคนบอกรับฝากของลูกบ้านอยู่นั่นน่ะ
ป้อมไปหมดแล้วมันไม่มีทางเดินแล้ว

ใช่ค่ะจุดที่เกิดเหตุก็คือป้อมรอปภหมู่บ้านฮันนี่วิว
ที่ถนนกาญจนาพิเศษเขตทวีวัฒนานะคะ
ก็ไปพบร่างในเด่นวันทาพงศ์อายุ สี่สิบหก ปี
ตอนที่ไปเจอในสภาพหายใจรัวริน
รวยรินแล้วก็มีบาดแผลถูกแทงถูกฟันหลายแผลเลย
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงก็ไปเจอมีดพกยาวประมาณสักฟุตหนึ่ง
คุณผู้ชมเป็นมีดเปื้อนเลือดถูกโยนเอาไว้อยู่ใต้ต้นปามค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บไปตรวจสอบนะคะ
จากการสอบสวนนายบัญชาชุนใช้

ก็บอกว่านายเด่นผู้ตายเป็นรอปภที่เข้าเวรกะกลางคืน
ส่วนมือมีดไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ
ก็คือเพื่อนร่วมอาชีพนายสมานศรีอุดมอายุสี่สิบสามปี
เป็นรอปภผลัดต่อจากนายเด่นนี่แหละค่ะ
ตอนที่นายสมานเดินมาเข้าเวรที่ป้อมเนี่ย
ก็เห็นเลยว่าโอ๊ยอะไรเนี่ยกล่องอะไรทั้งกล่องเอกสารต่างของลูกบ้านเนี่ย
มาวางเต็มป้อมไปหมดเลยจนไม่มีที่จะเดินแล้ว
ก็เลยต่อว่านายเด่นเพราะว่านายเด่นรับฝากของ
หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันค่ะก็ชกต่อยกันเลยคุณผู้ชม
แต่ทีนี้นายเด่นพลาดท่าล้มลง
นายสมานก็คล่อมเลยค่ะคว้ามีดพกออกมาทั้งฟันทั้งแทงไม่ยั้งเลย
พอตำรวจสนธรรมศาลากระจายกำลังไปดักรอตามสถานีขนส่งต่างๆ
ไปเจอค่ะเจอที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
กำลังเตรียมเลยจะขึ้นรถไฟไปหนองคาย
นายสมานก็ยอมรับนะว่าแทงผู้ตายในเด่นจริง
ก่อนที่จะมาเข้าเวรก็ดื่มเบียร์ไปหกขวด
มีปากเสียงกันทะเลาะชกต่อยกัน
แล้วผู้ตายใช้ไม้คมแฝกไล่ตี
ทีนี้นายสมานบอกว่าสู้ไม่ได้ไงก็เลยชักมีดออกมาเพื่อป้องกันตัว
ส่วนเรื่องของปมของการรับฝากของแล้วก็กล่องต่างของลูกบ้านเนี่ย
นายสมานบอกว่าจริงก็บ่นไปตามเรื่องตามราวไม่ได้จริงจังอะไร
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวนายสมานมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และหลังจากนี้จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ